กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามคดีสะเทือนขวัญ
ที่เกิดขึ้นที่ในท้องที่สพมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เล่าย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมฟังได้เห็นภาพกันแบบนี้ค่ะ
คือมีหญิงสาวอายุสักประมาณ๒๑ปี

เขาไปเที่ยวผับกับเพื่อนที่จังหวัดจันทบุรีแล้วค่ะ

แต่ตอนกลับออกมาคือโดนอุ้มโดนฮิ้วเลย
หิ้วออกมาโดยผู้ชายสี่คน
ออกมาจากผับแล้วก็พาเธอไปรุมกระทำชำราว
คือรุมโทรมที่ลงที่กำลังก่อสร้างแห่งหนึ่งในห้องพัก
แล้วปรากฏว่ารุ่งเช้าเธอเสียชีวิตค่ะ

เขาก็เลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งเลยนะ
ไม่ทันข้ามวันก็สามารถที่จะจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนได้แล้ว
แล้วก็วันนี้นำผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยเนี่ยนะคะ
รวมทั้งมีอีกหนึ่งคนซึ่งอยู่ในกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่จับภาพได้อยู่ที่ด้านหน้าของผับเนี่ย
ก็คือเป็นผู้หญิงสวมเสื้อสายเดี่ยวสีดำสีดำ
คือเขาบอกว่าน่าจะชื่อว่าอันนี้เป็นนามสมมุตินะ
น่าจะชื่อว่าแพรวทีนี้ญาติเขาก็เลยสงสัย
แล้วก็ตามไปพูดคุยกับนางสาวแพรวที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำนี่แหละ
แล้วก็แพลวเป็นคนที่ว่ากันว่าถือกระเป๋าของผู้ตายด้วยนะ
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจได้เชิญตัวผู้หญิงคนนี้
นามว่าแพลวนี่แหละค่ะไปสอบปากคำที่โรงพักมะขาม
จังหวัดจันทบุรี ในจังหวะที่ตำรวจนำตัวเธอไปสอบปากคำเนี่ย
ก็มียายมีพี่ชายแล้วก็มีน้าของคุณกิฟต์
คุณกิฟต์เนี่ยคือผู้เสียชีวิตนะเดินทางมาที่โรงพักมะขามด้วย
ถามว่ามาทำไมเขาบอกว่ามาเพื่อขอพบกับคุณแพลว
สายเดี่ยวสีดำที่เห็นในคลิปนี้นะคะ
แล้วก็เป็นคนถือกระเป๋าของคุณกิฟต์ด้วย
ขณะที่กลุ่มผู้ต้องหากำลังนำตัวผู้เสียชีวิตออกไปจากผับในตัวเมืองจันทบุรี
ญาติบอกว่ามีเรื่องข้องใจที่จะมาถามแพลวถามผู้หญิงคนนี้แหละ
ซึ่งตำรวจก็ระหว่างที่สอบปากคำญาติก็รอพบนะ
หลังจากนั้นญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้พบนะ
พบกับผู้หญิงคนดังกล่าวที่เธอชื่อว่าแพลวก็ออกมาเปิดเผยแบบนี้บอกว่า
หญิงคนดังกล่าวเธอปฏิเสธบอกว่าไม่รู้จักกับคนตายคือคุณกิฟต์
แต่รู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาสี่คนเธอยืนยันด้วยเสียงหนักแน่น
บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดครั้งนี้

ใช่ค่ะส่วนเรื่องของกระเป๋าที่ถือเอาตามไปให้เนี่ย
เขาบอกว่าคุณแพรวเห็นว่านามสมมุติว่าคุณกิฟต์เนี่ยนะคะสลบอยู่
แล้วก็เห็นกระเป๋าวางข้างอยู่แล้วมีผู้ชายอุ้มออกไป
เธอก็เลยสงสัยว่าเอ้ากระเป๋าอยู่นี่เธอก็เลยถือตามไปให้และเธอยังบอกด้วยว่า
หาโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะโทรหาญาติให้มารับตัว
อันนี้เป็นข้อกล่าวอ้างของเธอนะตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสรุปแล้วเนี่ย
หมายจับออกหมายจับไปแล้วสี่คนจับได้แล้วทั้งสี่คนนำสี่คน
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเริ่มตั้งแต่ที่ผับแล้วก็ต่อด้วยที่ลง
รับซื้อผลไม้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าหลังจากนี้เตรียมที่จะออกหมายเรียกอีกสองคน
คาดว่าสองคนเนี่ยอยู่ร่วมกระทำความผิดด้วย ส่วนแพรวแล้วก็เพื่อนสาวที่ไปเที่ยวกับคุณกิฟต์ ค่ะ
ในวันเกิดเหตุเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมีการออกหมายเรียกอย่างแน่นอนเนี่ยนะคะ
สรุปตอนนี้ สี่ คนที่ถูกออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มตัวได้แล้ว สาม คนยอมรับสารภาพว่ากระทำจริง
ส่วนอีกหนึ่งคนปฏิเสธบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ได้ร่วมข่มขืนกระทำชำราวด้วยเนี่ยนะคะ
ญาติของผู้ต้องหาทุกคนก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะวันนี้มาเฝ้ารอจนกว่าจะมีการนำตัวไปฝากขัง
ซึ่งตอนนี้แหละเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปถามนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ผู้ต้องหาเนี่ยก็เตรียมที่จะยื่นประกันตัวในชั้นศาล
เวลาสักประมาณเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนก็เรียกตัวหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาอายุสิบแปดปีไปสอบสวน
คนนี้เนี่ยใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงในการสอบสวนซึ่งก็มีญาตินั่งอยู่ด้วยเนื่องจากว่ายังเป็นเยาวชนเนี่ยนะคะ
ส่วนนายสุรสิทธิ์ใจคำมีหรือว่าบอลอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ที่ดิฉันบอกไปว่าปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ร่วมกระทำชำเราคุณกิฟต์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แต่ยอมรับว่าเป็นเจ้าของรถอีซูซุสี่ประตูป้ายแดงทะเบียนกไก่สามหนึ่งเจ็ดสองจันทบุรีแล้วก็เป็นคนขับรถพาทั้งสามคนไปร่วมก่อเหตุ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าอะไม่เป็นไรปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
คนที่ ยอมรับทุกข้อกล่าวหาเนี่ยนะคะ
ก็คือนายนัทธพงศ์แสนกล้าหรือว่าโอ๊ต
อายุยี่สิบสี่ปีนายปัทวีบุญธรรมหรือว่าทีม
อายุยี่สิบสามปีแล้วก็ผู้ต้องหาอีกคนก็คือ
อายุสิบแปดปีทั้งหมดนี้นะคะเป็นผู้ต้องหา
ตามหมายจับสารจังหวัดจันทบุรีอันนี้เนี่ย
ตำรวจแจ้งข้อหาคือร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยที่ผู้อื่นนั้นตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
อันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงค่ะส่วนเรื่องที่ว่าเอ๊ะ
สุดท้ายแล้วคุณกิฟต์เสียชีวิตก่อนที่จะถูกอุ้มมาจากผับ
หรือเสียชีวิตระหว่างที่ถูกกระทำชำราวตำรวจบอกว่า
ได้เอาชิ้นเนื้อบางส่วนส่งพิสูจน์หลักฐาน
ส่งให้นิติเวชวิทยาไปตรวจสอบว่า
มีการใช้สารเคมีมีการใช้สารเสพติดร่วมด้วยหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ามีอันนี้ก็จะต้องถูกแจ้งเพิ่มอีกหนึ่งข้อกล่าวหา
กับผู้ต้องหาทั้งสี่คนนะคะ ค่ะลักษณะก็คือ

อันนี้เจ้าหน้าที่สงสัยก็เลยจะต้องรอผลตรวจก่อนนะคะ